มีเหตุการณ์นี้ค่ะจริงแล้วเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อสองปีก่อนนะ
สมุทรปราการคนร้ายถูกออกหมายจับแล้วก็ล่าสุดเพิ่งจับได้เลย
เป็นช่างแอร์คือช่างแอร์คนนี้เขาบอกว่าเขาเคยไปซ่อมแอร์ให้กับผู้หญิงคนนี้
ที่ห้องพักเป็นเหมือนหมู่บ้านเอื้ออาทรอืมแล้วช่วงจังหวะนั้นเนี่ย
ช็อตเรื่องเงินไม่มีเงินผ่อนรถเขาทำยังไงรู้มั้ย
เขาแอบไปที่ห้องพักของผู้หญิงคนเดิมที่เขาเคยซ่อมแอร์ให้
เขาไปทำให้ไฟดับให้ผู้หญิงเปิดประตูออกมาแอบวิ่งเข้าไปในห้องเขา
แล้วก็ทำให้แอร์เขาเสีย บอกว่าเพื่อนเขาจะได้เรียกผมไปซ่อมแอร์อีก
ผมจะได้มีสตังค์ แต่ผู้หญิงคนนี้เขากลับเข้าห้องไปพอดี
ครับไอ้ตาคนนี้ก็ออกจากห้องไม่ได้ทำไงฮะก็หลบซ่อนอยู่ในห้อง
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้อ้าวมาเห็นก็วิ่งหนีออกมาอย่างเงี้ย
มันน่ากลัวมากนะตำรวจออกหมายจับแล้วจับได้แล้วเนี่ย
ตำรวจกองปราบจับนายขวัญหาราวีอายุสามสิบสองค่ะ
เป็นผู้ต้องหาตามไหมจับสารจังหวัดสมุทรปราการ
ลงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้า
ข้อหาบุกรุกเคหาสถานของผู้อื่นในเวลากลางคืน
ไปจับได้ริมถนนในซอยแจ้งวัฒนะซอยหกนะคะ

เมื่อสามนาฬิกาสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบในขวัญคนนี้ค่ะคุณผู้ชม
บุกรุกเข้าไปในห้องพักของผู้หญิงคนนึง
หมู่บ้านเอื้ออาทรหมอบางหมู่สี่
ตำบลในคลองบางปรากฏอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ในขวัญถูกจับตัวได้แต่ประกันตัว
แล้วก็หนีสารจังหวัดสมุทรปราการ

นำมาซึ่งตำรวจกองปราบจับกลุ่มตัวนะคะ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ทำเป็นภาพกราฟิกเลยค่ะ
จะได้เข้าใจเหตุการณ์กันแบบชัดชัดเลยนะในขวัญคนนี้ค่ะ
เขาให้การว่าเมื่อสิบเอ็ดธันวาคมปีหกศูนย์ ไปที่ห้องพักตึกห้า
หมู่บ้านเอื้ออาทรหมอบางคิดได้ว่ามีลูกค้าคนนึง
เป็นผู้หญิงพักอยู่ที่นี่เพิ่งซื้อแอร์มาติด
เลยเดินขึ้นไปสับเบรกเกอร์ห้องของลูกค้าคนนี้
เพื่อให้ไฟดับ แล้วก็วิ่งไปซ่อนตัว ที่ช่องทางลงบันไดหนีไฟ
พอเจ้าของห้องเขาไฟดับอะค่ะเขาก็ต้องออกมาจากห้อง
เพื่อไปยกเบรกเกอร์ครับแต่เขาออกมาจากห้องแล้ว
เขาไม่ได้ปิดประตูห้องอืมอีตาคนนี้ก็เลยอาศัยจังหวะเผลออะ
รีบวิ่งเข้าไปในห้องเขาเพื่อใช้อุปกรณ์ที่หาได้ในห้อง
แห่ตู้คอมแอร์เพื่อให้ไฟช็อตแอร์จะได้พัง อ่า
ถ้าแอร์พังเจ้าของห้องก็จะได้เรียกให้ไปซ่อมแอร์
ตัวเองก็เลยจะได้สตังค์อืมแต่จังหวะนั้นเจ้าของห้อง
กลับเข้าห้องพอดี ตัวเองเนี่ยหนีออกมาไม่ทันครับ
หลบในตู้เสื้อผ้าแมวของเจ้าของห้องตะกุยประตูตู้เสื้อผ้าค่ะ
อ่า ตะกุยเลยคือแมวรู้ไง ตัวเจ้าของห้องก็เลยลุกขึ้นมา
ไล่แมวแล้วอีตาคนนี้หลบอยู่ในตู้นานมาก
คิดว่าเจ้าของห้องหลับแล้วออกมาจากตู้
เพื่อจะไปแห่คอมเพิ่มคอมแอร์เพิ่มให้แอร์มันพัง
เจ้าของห้องเห็น เขาตื่นมาเห็น ครับ ทีเนี้ยวิ่งหนีลงไปจากตึก
ตำรวจรวบตัวได้แล้วก็ไปหนีคือประกันตัวแล้วก็ไปหนีศาล
สารก็เลยออกหมายจับนะคะ สุดท้ายในขวัญก็ต้องรับสารภาพอะอืม
เขาอ้างว่าช่วงนั้นร้อนเงินจริงจริงอะ
ไม่มีเงินผ่อนรถก็เลยตั้งใจทำเพื่อที่เขาจะได้เรียกไปซ่อมแอร์
จะได้มีเงินจากค่าซ่อมแอร์ อืม ทำให้คนที่เขาตั้งใจทำอาชีพนี้
ต้องเสียหายไปด้วย จริงนะคะ